ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สัตหีบที่ชนบุรีนะฮะ
มี อดีตนักฟุตบอลของทีมราชนาวีเนี่ยเป็นทหารเรือด้วย

ไปนั่งกินจิ้มจุ่มไปเจอเด็กเจ้าถิ่นเข้า

มึงรู้ว่ามึงนั่งเนี่ยมึงอยู่สรรพวุฒิไหมเหรอ

กลางนั่งอยู่มึงรู้จักกับผู้การสมบูรณ์อะ

เจ้าของคลิปที่นั่งกินจิ้มจุ่มอยู่นะฮะ

สุดท้ายนี่มาทำร้ายเขานะครับทุกผู้ชมครับ นี่นะฮะ นี่ในคนนี้นะฮะ
เดินมาหาเรื่องเขาที่โต๊ะ คนที่ถูกหาเรื่องแล้วก็ถูกทำร้ายเนี่ย
คือจ่าเอกปัณฑรประสิทธิเวชอายุยี่สิบสองปีเป็นทหารเรือนะครับ
แล้วก็เป็นอดีตนักฟุตบอลของสโมสรราชนาวีด้วยนะครับ
ตอนนี้สังกัดกองอาวุธใต้น้ำแผนกตอปิโดกรมสรรพวุฒิทหารเรือ
หลังจากนั้นเนี่ยในบอยนี่พาพวกสองคนนะครับ
ล็อกคอจ่าเอกปณฑรแล้วก็เตะแล้วก็ต่อยเขานะฮะ
นักงานที่ร้านกับลูกค้ามาช่วยกันห้ามนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งคืนยี่สิบเจ็ดกันยายน
เป็นร้านอาหารโรงลาบสัตหีบแยกเจ อยู่จังหวัดชลบุรีนะฮะ
นั่งกินข้าวอยู่ดีโดนทำร้ายร่างกายกลางโต๊ะเลย
ใครใหญ่วอนสื่อสังคมช่วยตรวจสอบทีขอความเป็นธรรมให้ผู้เสียหายด้วย
นี่บอยสัตหีบนะฮะ เราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้ไปเจอกับ ผู้เสียหายนะฮะ จ่าเอกปัณฑรนี่ร่องรอยที่ถูกทำร้ายนะครับ
จ่าเอกปัตนทรบอกว่าตอนนั้นนั่งกินจิ้มจุ่มอยู่นะฮะ
แล้วผู้ชายที่รูปร่างท้วมใหญ่มีหนวดมีเคราก็คือบอยสัตหีบเนี่ย
ตะโกนข้ามโต๊ะด่าทอมาก่อนด้วยถ้อยคำหยาบคาย
หาว่าเขาไม่มีสัมมาคารวะ แล้วก็พาพวกมารุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
โชคดีที่ตอนนั้นลูกค้ากับพนักงานในร้านเนี่ยมาช่วยกันห้ามช่วยกันกันไว้
หลังถูกทำร้ายจ่าเอกปนันทรไปแจ้งความที่สพสัตหีบนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะฮะฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แกก็เดินมาที่โต๊ะผมนั่งก่อนแล้วทีนี้แกแกก็ทำผมครับแต่กับผู้การนะครับแกก็คุยกับผมดีนะครับผมแกยังถามสารทุกข์สุขดิบเลยว่าว่าผมทำงานอยู่กองไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ผมก็ตอบแกทุกคำครับก็ยังพูดกับแกยังไม่ทันจบพี่แกก็เดินมา แล้วทีนี้ แกก็เดินมาที่โต๊ะผม นี่ฮะ คือ จ่าเอกปณธรบอก
เจอผู้การก็ก็ทักทายกันดีแล้วอยู่ดีบอยสัตหีบมาหาว่าเขาไม่มีสัมมาคารวะกับผู้การแล้วก็มาทำร้าย
เขา คือเราก็พยายามสอบถามไปยังผู้ใหญ่ในกองทัพเรือนะฮะ หรือผู้การที่ว่าใน
บอยสัตหีบเขาอ้างถึงเนี่ย ทุกคนบอกว่าไม่มีใครรู้จักบอยนะฮะ อ่า อ้าว
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วยนะที่บอยไปอ้างเนี่ยนะฮะแล้วไปทำร้ายเขา
ล่าสุดนะครับหลังจากที่ทางผู้เสียหายเขาไปแจ้งความนะครับ
บอยสัตหีบมาแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
นี่บอยสัตหีบ ชื่อจริงคือกฤตวิทย์อังคุละนาวินอายุสามสิบเก้าปี
ส่วนคนขวามือมาในชุดทหารเรือนี่คือผู้เสียหายนะฮะ
จ่าเอกปัณฑรนะครับ วันนี้บอยสัตหีบมาที่สภ.สัตหีบ
เอากระเช้ามาด้วย เข้ามาขอโทษ จาโทปนธรนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่โอ้โหนี่รวยกระเช้ามาเลย
สวยรวยกระเช้าค่ะ เห็นไหม อ่า คล้องพระมาเหมือนเดิม
ท่าทีเปลี่ยนไปเลยนะมีแค่พระที่เหมือนเดิม
ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะ อืม อ่าเนี่ยเห็นไหมมีเป็นรูปของรูปแขนเขา
คือบอยสัตหีบบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยยอมรับเลยว่าเพราะเมานะ
ไม่มีใครสั่งอะไรทั้งนั้นนะครับส่วนผู้การทหารเรือที่นั่งที่โต๊ะ
ก็คือมาห้ามนะแต่ตอนนั้นตัวเองก็ลงมือไปแล้ว
เพราะขาดสติ ก็มาขอโทษทางจ่าโทเขา
และขอโทษสังคมด้วยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอยสัตหีบบอกว่าผมจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
ก็คือผมยอมรับผิดตรงนี้ คือเราคิดยังไงเราถึงไปถามเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย คือจริงๆคือความหมายของผมคือผมไม่ได้พาดพิงใครนะครับคือหมายความว่า ความหมายคือว่าเอ้ยน้องอาจจะรู้จักหรือเปล่า
นี่ฮะไปคิดเองเออเองหาว่าเขาไม่เคารพ ผู้การเอง
ความจริงคนอื่นเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะฮะ
ทางฝั่งของจ่าโทปัณฑรบอกว่าก็ไม่ติดใจเอาความแล้วนะฮะหลังจาก
นะครับตำรวจบอกว่าต้องเปรียบเทียบปรับไปนะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายที่มีผู้อื่นเขาได้รับบาดเจ็บ ค่ะ